พ่อเมืองเชียงใหม่ตั้งโต๊ะแถลงเองเลย

ซึ่งใช้กองทัพมดก็คือรถจักรยานยนต์
ในการลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดน

นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

การจับกลุ่มตัวนายนิคมจิตา

การจับกลุ่มครั้งนี้ก็ได้ของกลางเป็นยาบ้าจำนวน
แสนเมตรแล้วก็รถจักรยานยนต์๑คัน
ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ได้จับตัวผู้ต้องหาหนึ่งคน

ริมถนนสามแยกบ้านบวกหมูตำบลแม่ทะลบ
อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ
ขยายผลตามไปจับเครือข่ายเพื่อนร่วมแก๊ง
ก็คือนายนิคมจิตาพร้อมกับเยาวชนคนซ้อนท้าย
ทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์นำยาบ้าหนึ่งแสนเมตรไปส่งให้ลูกค้า
โดยตำรวจสามารถจับได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ภายในปั๊มน้ำมันปตทถนนเชียงใหม่ฝางนะครับอำเภอชัยปราการ

ขบวนการค้ายาบ้าเป็นเครือข่ายของพันเอกจลอโบ
ซึ่งเริ่มหันมาใช้กองทัพมดว่าจ้างกลุ่มชาวเขาเผ่ามูเซอร์
รับจ้างขนยาเสพติดโดยใช้รถจักรยานยนต์ในการลำเลียง
จากแนวชายแดนเข้ามาส่งยังเมืองชั้นใน
เพราะว่าสามารถขี่เลี่ยงด่านตรวจของตำรวจและก็ทหาร
เข้าไปในป่าลัดเลาะไปในทางลัดได้ง่ายกว่าการใช้รถยนต์
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลติดตามผู้เกี่ยวข้อง
มาดำเนินคดีทั้งเครือข่ายต่อไปนะครับ
จากเชียงใหม่เราไปดูที่บึงกาลกันบ้างครับ
มีสองนายตำรวจสพบุงคล้าไปเอี่ยวการค้ายาบ้านะครับ
ก็ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วก็ร้อยตำรวจตรีผลผลโคตรรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามเช่นเดียวกันครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสกัดจับขบวนการส่งยาเสพติดได้
ระหว่างรอยต่ออำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาล
กับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ
ก็สามารถรวบตัวหญิงสาวชาวลาว
ซึ่งเป็นภรรยาของร้อยตำรวจตรีผล
พร้อมกับยาบ้าได้ถึง สองพัน เมตร

แล้วก็ร้อยตำรวจตรีผลนั่งไปข้างด้วยนะฮะ

ยังอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ

วานให้พาภรรยาไปทำธุระ
ส่วนร้อยตำรวจตรีผลก็อ้างว่า

เพื่อนตำรวจบอกให้พาภรรยา

บอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าสามีเนี่ย

พ่วงกันโดนจับทั้งสามเลยนะฮะ

ตำรวจทั้งสองนายจะให้การปฏิเสธข้อกล่าว
แต่ว่าในทางวินัยการที่ถูกจับกลุ่มคดีอาญาถือว่าผิดร้ายแรง
ตอนนี้จึงมีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยนะครับและให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ส่วนนายตำรวจทั้งสองก็สามารถยื่นอุทธรณ์
ต่อกรรมการตำรวจกตรได้ตามสิทธิภายในเวลา สามสิบ วันนะครับ